น้ำแข็งและคุณผู้ชมดีกว่า

โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วอยากจะเป็นเอง
ร้อนใจ แม่คนนี้ลูกสองขวบ หนึ่งไข้สูง สองไปโรงพยาบาล ใช่ อืม
แล้วโดนพูดไม่ดีใส่ สามรอเจ็ดชั่วโมงแล้วไม่ได้เจอหมอครับ โอ้โห
มื้อนี้สิมาฝากถึงการบริการของ
โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นแถวแถวบ้านแฮดเนาะจ้ะ
ลูกหนูไข้ หนูเลยได้พาลูกหนูไปโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินประมาณสิบโมง
ได้ตรวจค่ะ รอก่อนนะคะ แดกดันหนูอีก
เออหนูก็เลยเออเอาไม่อยากต่อปากต่อคำอีก
นั่งท่าจนฮอดบ่ายสาม รู้สึกว่ามันบ่ใช่แล้ว
ตั้งแต่สิบโมงจนฮอดบ่ายสามลูกหนูบ่ได้เข้าตรวจกับหมอ
นี่คือความอัดอั้นและตันใจ
คุณแม่นะครับโอ้โหลูกก็อ่อนลูกก็เด็กสองขวบอะ
โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่บ้านแฮดบ้านแฮดขอนแก่นนะครับ
กับลูกชายต้องไปรอเจ็ดชั่วโมงได้เจอหมอไหมไม่ได้เจอ
โอ้เจ็ดชั่วโมงยังไม่ได้เจอ โอ้โหไม่ได้เจอดอม
นางสาววัชรพรน้อยทง
นะครับอายุยี่สิบห้าปีอยู่บ้านหนองแวงอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นครับเล่าเรื่องให้ฟังบอกว่า
กันยายนที่ผ่านมาลูกสองขวบเป็นไข้หวัดนะครับ
ไข้สูงใช่ไหมก็พาไปนะห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลย
ก็เห็นซักประวัติก็วัดไข้เออเออเดี๋ยวคงได้ตรวจ
แต่ร้อนใจเหลือเกินลูกไข้สูงสามเก้าน้ำแข็ง
องศาเซลเซียสเนี่ยสามสิบ เก้า นะนะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พาลูกชายนะครับไปเช็ดตัวไปเช็ดตัว
นะครับหลังจากเช็ดตัวเสร็จโอ้โหรอนานนานแค่
ไหนล่ะแม่ ว่าตอนนั้นก็โมโหอยู่ค่ะเพราะว่าเขาน่าจะเช็คให้เรา แต่เขากลับบอกให้เราว่าอ่านป้ายหนูก็เลย คึบไว้แล้วก็เดินเข้ามารออีก อยากให้อบรม อยากให้อบรมเจ้า
เพื่อความเป็นธรรมต้องคุยกับโรงพยาบาลด้วย
แต่โรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนนี้
ยังไม่มีการชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็เพื่อความเป็นธรรมนะครับยังไงโรงพยาบาลชี้แจงมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีนะครับมีช่องทางนะครับที่จะให้ท่านชี้แจงนะฮะ